ตุการณ์ที่ตำรวจไปปิดล้อมจับกลุ่มตัวผู้ชายคนหนึ่งที่กาฬสินธุ์
เขาจูงวัวมาเลี้ยงตัวเองเนี่ยหลอนยาเสพติด
นึกว่าเขาเนี่ยเป็นสายลับแกล้งจูงวัวมาเลี้ยง

ว่าบอกคนบ่ได้ผิดบ่ได้พานกันหาเว่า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

นี่ฮะตั้งแต่เย็นจนค่ำเมื่อวานนี้
ถึงจะล็อกตัวไว้ได้นี่จังหวะ
ไม้หักแล้วนี่ร่วงตกลงมา
พูดจารู้เรื่องที่ไหนนี่นะครับ
นี่สพแซงบาดานนะครับท่านผู้ชมครับที่กรสินนะฮะ
เข้าไปชาร์จจับกลุ่มตัวนายสุขุมธรรมประชา
ชื่อเล่นชื่อหลุมนะ ในหลุมอายุสี่สิบเก้าปี
หลอนยาเสพติดแล้วไปยิงเพื่อนบ้านเนี่ยเสียชีวิตนะครับ
คนที่เสียชีวิตชื่อนายสนองสภาอายุห้าสิบสามปีนะครับ
นี่เป็นพื้นที่หมู่บ้าน ในตำบลมหาชัยอำเภอสมเด็จจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ
เผื่อมีตัวอื่นเผื่อมีระบงระเบิดระวังระวัง

เผื่อมีอาวุธมีอย่างอื่นระบงระเบิดปืนมีแน่ไปยิงเขาตายมา
จากนั้นก็คุมตัวในหลุมเนี่ยไปสอบสวนดำเนินคดีที่โรงพักนะฮะ

พูดจาไม่รู้เรื่องเลยสอบปากคำไม่ได้นะฮะ
ตรวจปัสสาวะนี่ปัสสาวะสีม่วงเสพยาเสพติด
โอ้โหดูดูลักษณะท่าทางเขา

แต่ตามขั้นตอนเพื่อหลักฐานทางนิติวิทยาศาสตร์นะฮะ
ก็ต้องตรวจปัสสาวะหาสารเสพติด
คือก่อนที่จะเกิดเหตุตรงนี้นะครับท่านผู้ชมครับ
พลตำรวจรีสุวรรณเชี่ยวนาวินทวัฒน์ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดกาฬสินธุ์บอกว่า
ตำรวจเนี่ยได้รับแจ้งจากชาวบ้านว่านายสนองถูกยิงบาดเจ็บสาหัส
ถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลสมเด็จก่อนจะเสียชีวิตในเวลาต่อมานะฮะ
ซึ่งไปตรวจสอบนี่ฮะกองเลือดนะฮะ แถวหมู่บ้านนะครับ
ด้านข้างขวาอีกสี่นัดแขนขวาทะลุไปอีกหนึ่งนัด ด้านข้างซ้ายอีกสามนัดสะโพกอีกสองนัด
มีกระสุนฝังในอีกหกนัดด้วยกันนะฮะรวมทั้งหมดเนี่ยยี่สิบเอ็ดนัดนะครับ ส่วนคนก่อเหตุก็คือในหลุม
เพราะมีพยานเขาเห็นเหตุการณ์ หลังจากยิงนายสนองแล้วเนี่ย ไปหลบอยู่ที่บ้านพักตัวเองนะครับ
ใช้ปืนลูกซองไปยิงเขานะฮะกระสุนมันกระจายอย่างนี้เลยนะฮะนี่ไปหลบอยู่ที่บ้านแบบนี้
ตำรวจก็ตามไปนะฮะให้ญาติพยายามช่วยเกลี้ยกล่อมก็ไม่ยอมลงมามอบตัวนะ
เกลี้ยกล่อมอยู่นานสามชั่วโมงตั้งแต่เย็นยันค่ำเมื่อวานนี้ สุดท้ายถึงคุมตัวไว้ได้
นี่ใส่กางเกงตัวเดียวพูดจาแบบ เพ้อ ไปเรื่อย พร่ำไปเรื่อย นี่ใครเสพยาเสพติดนี่ดู เอา ไว้นะฮะเจ้า คือบ่โทรเบอร์ผม อืมค่ะ เจ้า บ่มีเบอร์ผมบ่
ตำรวจบอกว่าจากการสอบสวนเนี่ย พบว่าก่อนเกิดเหตุนะฮะนายสนองผู้ตาย
เขาจูงวัวไปเลี้ยงฮะเย็นเมื่อวานนี้แล้วเดินผ่านหน้าบ้านในหลุม
หลุมนั่งอยู่หน้าบ้านตอนนั้นน่ะเสพยาหลอนแล้ว ไม่รู้เรื่องแล้วตอนนั้น
พอเห็นนายสนองเขาจูงวัวเดินผ่านมาเอะอะโวยวาย หาว่าเขาเนี่ยเป็นสายลับ
ทำทีเป็นจูงวัวมาเลี้ยงเพื่อมาสืบข่าวเรื่องยาเสพติดที่เขาเสพยาเสพติด
แล้วก็หาว่าเขาเนี่ยจะมาตัดเชือกสนสะพายสนตะพายวัวของตัวเองด้วยนะฮะ
มาตัดแล้วก็ปล่อยให้วัวเขาหนีไปเนี่ยตอนนั้นเนี่ยผู้ตายอะคือนายสนองเขาก็เห็นท่าไม่ดีแล้ว
จูงวัวหนีเลยเดินออกไปถึงถนนที่หมู่บ้านนะครับ
แต่ในหลุมนะฮะไม่หยุดนะครับ เอาปืนลูกซองยาวไทยประดิษฐ์ที่บ้านเนี่ย
คว้าปืนมาแล้วก็ขึ้นรถจักรยานยนต์ขี่จักรยานยนต์ไล่ตามเข้าไป
แล้วก็ไปยิงใส่เขา จนล้มกองกับพื้นถนนบาดเจ็บสาหัส
ชาวบ้านเขาก็ช่วยเหลือนำตัวส่งโรงพยาบาลแต่สุดท้ายเสียชีวิตนะครับ
ตัวในหลุมเองหลังจากก่อเหตุแล้วนะครับขี่จักรยานยนต์กลับมาที่บ้านตัวเอง
มาอยู่ที่บ้านนะชาวบ้านเขาก็ช่วยกันปิดล้อมเอาไว้แล้วก็โทรแจ้งตำรวจ
นี่ปืนที่ใช้ก่อเหตุนี่นะฮะ ตำรวจมาถึงก็เจรจาอยู่พักนึงนะ
ไม่ให้หนีไปไหนเนี่ยฮะ คือตั้งแต่เมื่อวานนี้ตอนค่ำๆที่คุมตัวได้จนมาถึงวันนี้นะ
ก็ยังสอบปากคำไม่ได้นะฮะ
ในหลุมนี่โอ้โหยาเสพติดไม่รู้เสพไปขนาดไหนนะครับ เขาซ้ามาสิ

บ่เป็นหยังดอก ที่ชาวบ้านก็ถ่ายคลิปเอาไว้เห็นไหม
ก่อนที่ตำรวจจะมา ก็ถูกแจ้งข้อหาไปนะครับ
ฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาแล้วก็เรื่องการมีอาวุธปืน
ไว้ในความครอบครองโดยไม่ได้รับอนุญาต นี่จังหวะที่ ชาร์จตัวได้จะหนีแล้วไม้มันหักนี่เห็นไหมฮะ วันนี้คุณภูริพัฒน์
บุญนินผู้สื่อข่าวของเราลงพื้นที่ไปนะครับท่านผู้ชมครับ ที่กาฬสินธุ์นะฮะ
ตรงนี้คือจุดเกิดเหตุเลยถนนแถวหมู่บ้าน นี่คือชาวบ้านในพื้นที่ที่เห็นเหตุการณ์
นะครับ คือในต้อยกับในพันธุ์ นี่บอกอยู่ในเหตุการณ์ด้วยเห็นเลย
คือทาง ชาวบ้านสองคนนี้บอกว่า นี่เป็นจุดที่ยืนกันอยู่เย็น
เมื่อวานนี้แล้วก็เป็นจุดที่ในหลุมเนี่ยตามมายิงนายสนอง
จนเสียชีวิต คราบเลือดยังติดอยู่ที่พื้นถนนเลยนะฮะ ทั้งสองคน
บอกว่าเมื่อวานนี้ตอนเย็นเนี่ย มาเอาย่า เพื่อจะเอาไปเลี้ยง
วัวแถวนี้นี่แหละ ส่วนนายสนองยืนห่างอยู่สามเมตร จังหวะนั้นเห็น
หลุมเนี่ยขี่รถจักรยานยนต์มานะฮะ ทีแรกเนี่ยเหมือนกับขี่มาดู
ก่อนแล้วก็ ขี่รถวนกลับไปที่บ้านตัวเอง ไม่นานนักในหลุมก็
กลับมาอีกรอบนึงคราวนี้เอาปืนมาด้วย ท่าทางลักษณะเหมือนคน
หลอนยานะ เนื่องจากคิดว่าตัวของยังเนี่ยชาวบ้านที่คุยกับเราเนี่ยนะ ชื่อชื่อคุณ
พันธุ์เนี่ยเขาบอกในหลุมเนี่ยยังมาหาว่าตัวคุณพันธุ์เนี่ยไป
ยุ่งกับภรรยาในหลุมนะไปยุ่งกับเมียในหลุมเขาก็ต้องบอกไม่
เกี่ยวไม่ได้ยุ่งอะไรเลย ในหลุมก็ไม่เชื่ออีกจอดรถ ถือปืน ค่ะ
เดินลงมาจังหวะนั้นเนี่ย คือคุณพันธ์บอกกำลังยืนหันหลังแล้ว
ก็ หันไปมองเห็นในหลุมเนี่ยเล็งปืนยิงใส่แล้ว คือความจริงเนี่ย
จะยิงคุณพันธุ์ด้วยซ้ำแต่กระสุนเนี่ยมันไปโดนนายสนอง ที่ อืม
จูงวัวผ่านหน้าบ้านแล้วหาว่าเขาเนี่ยเป็นสายสืบ จูงวัวมาเพื่อ

ถึงยิงแล้วก็ล้มลงอยู่นี่ครับ ว่าไอ้คือว่าแหละครับคือว่าผมที่
เป็นสู้กับเมียเพิ่นว่าคือว่าได้เอาเมียเพิ่น

คุณภูริพัฒน์ก็เลยไปที่บ้านของในหลุมนะครับ วันนี้บ้านปิดเงียบฮะ นี่หลังจากเมื่อวานนี้ที่เกิดเหตุเนี่ยฮะ
ยิงเขาตายแล้วก็นี่มาหลบอยู่บนบ้านตรงนี้นี่แหละ นี่ที่เดียวกันเลยเห็นไหมฮะตรงนี้เลย
ได้เจอกับน้องสาวของในหลุมนะครับน้องสาวบอกว่าปกติ ถ้าพี่ชายไม่เสพยาเสพติด
เป็นคนดีรักพี่รักน้องตั้งใจทำงานเลี้ยงครอบครัว แต่เวลาเสพยาเข้าไปเนี่ย
จะเปลี่ยนเป็นคนละคนเลย ค่ะ อันนี้มันไม่ผิดปกติใช่ไหม คือมันไม่ควรจะเสพยาอยู่แล้วไง
เสพยาดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์มันก็เปลี่ยนนิสัยเปลี่ยนคนเลยจริงๆอะค่ะใช่
แค่เหล้าก็เปลี่ยนนิสัยแล้วมียาเสพติดนะฮะน้องบอกเสพ ยาทีไรเนี่ยเปลี่ยนเป็นคนละคนเจ้าคือบ่โทรบอกผม
ก่อนเกิดเหตุเมื่อวานนี้พี่ชายจะไปส่งหลานที่สระบุรีอยู่แล้วนะ
ถึงขั้นเรียกรถตู้ให้มารับที่หน้าบ้านเดี๋ยวจะไปสระบุรี
แต่พอถึงเวลาเนี่ยเอ้า คว้าปืนออกจากบ้านไปยิงเขาตายได้ยังไง
ทำให้ทางน้องสาวบอกต้องไปส่งหลานขึ้นรถตู้ เพื่อให้ไปสระบุรีเพียงคนเดียว
ส่วนเมียกับลูกของในหลุมตอนนี้ไม่รู้หายไปไหนแล้วนะฮะ
อาจจะไม่อยากอยู่บ้าน กดดัน กลัวชาวบ้านเขาจะมา ต่อว่าต่อขานอะไรเอา
ก็เลยไม่อยากอยู่ตอนนี้ไม่รู้ไปอยู่ที่ไหน
กัน เขาเล่นยาโดนหรือเปล่าเอ่ย โอ้

แม่นหลอนไม่ตัวว่าคนที่มาฆ่า อ้าวว่าสิมา

บ่กล้าเข้าใกล้ แม่น ดีอยู่
ส่วนอีกฝั่งหนึ่งฝั่งของผู้สูญเสียนะครับ
วันนี้ญาติรับศพของนายสนองมาตั้งบำเพ็ญกุศลที่บ้านนะครับ
นี่ฮะ ก็มีญาติพี่น้องครอบครัวแล้วก็ชาวบ้านมาร่วมแสดงความอาลัยกัน
คือชาวบ้านเขาก็คุยกันถึงวิรกรรมของในหลุมนะคนก่อเหตุนะ
ไม่ใช่แค่ครั้งนี้นะฮะ เคยข่มขู่คนในหมู่บ้านขู่ฆ่าคนไปทั่ว นะ ค่ะ
คลั่งเนี่ย อ้างว่ากฎหมายเนี่ยทำอะไรเขาไม่ได้
ส่วนเมียกับลูกของนายสนองนะครับ บอกกับคุณภูริพัฒน์ผู้สื่อข่าวของเรา
บอกว่าก่อนหน้านี้ในหลุมเคยประกาศเอาไว้ว่าจะฆ่านายสนองมาแล้ว
ไม่คิดว่าจะเกิดขึ้นจริง ความจริงตัวนายสนองผู้ตายกับตัวในหลุมคนก่อเหตุ
เขาไม่เคยมีปัญหาอะไรกันมาก่อน ทางญาติผู้ตายบอกไม่ต้องการคำขอโทษนะฮะ
ไม่ต้องมาไหว้ศพด้วย ชีวิตต้องแลกด้วยชีวิตเท่านั้น
ขอให้ตำรวจดำเนินคดีให้ถึงที่สุด
ชาวบ้านรู้ว่าแกเป็นยังไงแต่ว่าแกคิดไปคนเดียวของแก
เขาเป็นประสาทหลอนยา ใช่ชีวิตต้องแลกด้วยชีวิตค่ะ ผู้บริสุทธิ์ ใช่ค่ะ อยากให้เขาดำเนินคดีให้ถึงที่สุด

ตัวของใน หลุมคน ก่อเหตุ ตอนนี้ยังอยู่ในห้อง คุมตัวผู้ต้องหา ของสพแซงบาดานนะครับ ชาวบ้านรู้ ว่าแกเป็นยังไงแต่ว่าแก คิดไปคนเดียวของแก
ยังไม่สามารถสอบปากคำได้นะฮะ

พูดจาวกวนไปหมดตำรวจบอกเดี๋ยวรอให้อาการดีขึ้นกว่านี้ก่อน

จากนั้นก็คงต้องดูต่อไปว่าจะทำแผนไหมหรือว่าจะฝากขังเลย